เต็มเพลย์
ทั้งสองทีมลองทายดูว่าเสื้อผ้าจะเป็นสีอะไร

สีน้ำเงินหรือสีแดงกันแน่ สี

น้ำเงิน แดง น้ำเงิน สีแดง แดง

สอง หนึ่ง สีแดง
สีแดง สีแดง น้ำเงิน น้ำเงิน
น้ำเงิน สีแดง สีแดง เย้ อ้าวเปิด ตกใจ เย้ หยิบผิดแน่

เอาละทีมน้ำเงินเสียใจด้วยนะ
คุณแพ้ในการแข่งครั้งนี้แล้ว พวก
คุณต้องเข้าสู่รอบคัดคนออกหนึ่งในพวกคุณต้องหยุดอยู่แค่นี้
ฉันว่าการทำแบบนี้มันโหดร้ายไปนิดนึงนะคะ
เพราะว่าเพื่อนในทีมจะกลายเป็นศัตรูคู่แข่งกัน มันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยล่ะค่ะ
การแข่งขันงานเลี้ยงโต๊ะจีนเมื่อวานผ่านไปแล้ว
เย่อีเชียนหวังหลิน ซินปายชิง เอาชนะคู่ต่อสู้สำเร็จ
ไม่เพียงเข้ารอบ ห้า คนสุดท้ายไปก่อน
ทั้งยังได้ชมทัศนียภาพอันงดงามของบ้านดินและพักผ่อนตามอัธยาศัย
เราเป็นห้าคนสุดท้ายแล้ว พวกเขายังแข่งขันกันอยู่เลยอะ
หยางกงหรู จางเลี่ยง อายะ
ทีมสีน้ำเงินของคุณพ่ายแพ้ในการแข่งขันต้องขอโทษด้วย
เราต้องพบกับรอบคัดคนออกครับ
เมนูที่พวกคุณต้องแข่งขันกัน มันก็คือ ทหารบ

เพิ่งได้ยินครั้งแรกเลยล่ะค่ะ หน้าตาคุ้นๆอยู่นะคะ แต่ว่า

เพราะว่ารสชาติน่าจะเปรี้ยวๆหวานๆนะ
คล้ายหมูผัดเปรี้ยวหวานเลยอะค่ะ
คุณมีเวลา หกสิบ นาที ในการทำเมนูอาหารสูตรดั้งเดิมนี้
ผู้ที่ทำได้แย่ที่สุดจะไม่มีสิทธิ์เข้ารอบห้าคนสุดท้าย
จับเวลาหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้เริ่ม

การแข่งในรอบนี้สตาร์เชฟทั้งสามต้องทำเมนูหมูลิ้นจี่ใน หกสิบ นาที
ผู้ที่ได้คะแนนน้อยที่สุดจะถูกคัดออก

ที่จริงหมูลิ้นจี่เนี่ยมีรูปร่างเหมือนลิ้นจี่
ส่วนวิธีการทำนั้นมันยากอยู่สองสามจุด
ข้อแรกคือเทคนิคการใช้มีดแร่เนื้อ
พอดีหรือไม่เนี่ยหนาเกินไปหรือว่าบางเกินไป
มันมีผลต่อรูปร่างที่ออกมานะ
อีกจุดหนึ่ง ก็คือถ้าคุณไม่ กรีดเนื้อเป็นเลขสิบแล้วก็ใช่ อืม
เวลาม้วนมันก็จะไม่สมบูรณ์
ดูสเปสปะไม่มีความสวยงามแม้แต่น้อยเลยทีเดียว
เข้าใจไหมล่ะ เพราะฉะนั้นต้องแล่ให้ดี
ขั้นตอนนี้น่าจะยากที่สุดเลยล่ะค่ะ
ฉันหั่นไปตั้งเยอะแล้วอะ
พระเจ้าทำยังไงดีล่ะเนี่ยเรา

หมูลิ้นจี่ความรู้สึกแรกที่ผมรับรู้มันมีเนื้อที่ขาดแหว่ง
และเนื้อหมูควรจะบางกว่านี้นะ เมนูนี้ต้องบางและก็ละเอียด
เวลาทอดมันถึงจะดูดีรู้ไหมล่ะ
จริงเหรอคะ ทำยังไงดีล่ะ ตอนนี้ฉันหั่นชิ้นใหญ่มาก อือฮึ
จางเลี่ยง ขอเชิญไปทางนี้หน่อยครับ มาสาธิตให้ดูว่าหั่นยัง ไง ได้ครับ เออ
แล่ให้อาย่าเขาดูหน่อยนะว่าต้องหั่นยังไง
หนา อายะคุณฝึกใหม่ ดูตามรอยเส้น เก้าสิบ องศา
ดูสิมันละเอียดมาก เลยนะเนี่ย ละเอียดมากอะอือืม

รู้แล้วรู้ แล้ว ขอบคุณชิ้นนี้ให้คุณแล้วกัน
ไม่ยุติธรรมเลยอะ ดูให้ ดี อ๋อ เอาละหั่น ให้กงหรู สักชิ้นสิ
ผมว่าใช้เนื้อที่ผมทำไว้แล้วดีกว่า ชิ้นนี้เอาเอ็นหมูออกแล้ว
เพราะเวลาผัดเอ็นมันจะไม่นุ่มลง
เหรอ นี่เหรอทำให้ดูนะ อืม ดูเขา ท่ายากสิจ๊ะ
ไม่อย่างนั้น ก็ ม้วนไม่ได้นะรู้ไหม ล่ะ อ่ามันต้องหั่นให้ดีอืม ถูก แล้ว เข้าใจ แล้วค่ะ อ๋อะขอบใจ
แบบนี้เอง เราทำให้ดูชิ้นหนึ่ง เอาละดีมากนะ จางเลี่ยงขอบใจนะ ขอบใจนะ
สตาร์เชฟทั้งสามเวลาผ่านไป สามสิบห้า นาทีแล้ว

อ้าว เออ ใช่ หมักหมู ต้องหมักหมูก่อนนี่นะ
เมนูนี้ตอนที่ผมทำเนี่ย เวลาห่อเหมือนห่อลูกบอลเลย อืม
หลังจากทอดแล้วมันคล้ายกับลายของเปลือกลิ้นจี่มากๆ

คุณรู้สึกว่าคุณต้องได้เข้ารอบใช่หรือเปล่า
ใช่ผมได้พื้นที่ตรงนั้นแน่นอน

งั้นผมถามแบบนี้แล้วกันนะ คุณเอ่อ
คุณหวังว่าหยางกงหรูจะเข้ารอบหรืออายะจะเข้ารอบ

พูดความจริงมาเลย ผมแอบถามคุณอยู่
ถึงแม้ว่าดูผิวเผินพวกเธอเป็นเหมือนนกหัดบินแต่

อายะทำอาหารได้แน่นอนกว่า
ในการแข่งรอบนี้พอเธอแล่เนื้อได้ไม่ดีเธอก็จะเริ่มทำใหม่
แต่ฝั่งกงหรูมีปัญหาเรื่องแล่เนื้อเหมือนกัน

ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปผมว่ายางกงหรูอาจจะแย่นิดนึง
จางเลี่ยง อย่างน้อยฉันทำขนมไข่เต่าดีกว่าคุณนะ

กำลังทอดแล้วค่ะ เมื่อกี้หั่นใหม่ไปรอบนึง
คล้ายลิ้นจี่หรือเปล่านะ
ห่อยังไงให้กลมล่ะเนี่ย

จะห่อเป็นลูกกลมๆได้ยังไงคะ
ยากจัง ปัญหาของฉันก็คือห่อให้มันเป็นลูกกลมๆไม่ได้
ผมคิดว่าเธอทำแบบนั้น รูปร่างจะดูไม่เหมือนลิ้นจี่

หมูเจ้าปัญหาของหยางกงหรูลงกระทะแล้ว
ทำไมยะ หมูฉันมีปัญหาอะไร

อย่าแตกนะ อย่าแตกออกสิ อย่าแยกออกอะ
ยังคงหรู จากลิ้นจี่กลายเป็นปลาหมึกไปแล้ว
ก็มันห่อเป็นกลมๆไม่ได้นี่คะ

หนึ่งเนื้อหนาเกินไปสองแป้งของคุณเน่ะ
ตอนที่ติดเนื้อไม่ทำให้ดี
ทำให้เนื้อมันไม่ติดกัน ถึงจุดสำคัญแล้วนะ อ๋อ
ตรงนี้มันจะเหมือนกาวที่ใช้แปะให้ติดกัน

พอเนื้อกับแป้งมาประกบกันมันจะติดกันเองครับ

โอเค เป็นรูปเป็นร่างแล้ว

เห็นนี่หรือเปล่า นี่เป็นการเปรียบเทียบ

เอาละเหลือสิบนาทีสุดท้ายแล้ว
ตัวเข้ารอบ ห้า คนขึ้นอยู่กับหมูลิ้นจี่ของคุณแล้ว
หวังว่าพวกคุณจะใช้มันเพื่อเข้ารอบต่อไปนะครับ

เขามีเวลาที่จะแกะสลักพริกอีกต่างหาก
ไม่รู้ต้องใส่ซอสมะเขือเทศเท่าไหร่กันนะ
เห็นสีมันใช้ได้ ฉันก็คิดว่าโอเคค่ะ

เพราะว่าฉันผัดเปรี้ยวหวานบ่อยๆ

นับถอยหลังสิบวินาที

จางเลี่ยงนำหมูลิ้นจี่ของคุณมาเลย
อืม อืม อืม
รสชาติกับเนื้อหมูปรุงเข้ากันได้ดีทีเดียว
ได้คะแนน เก้าสิบ คะแนนขึ้นไปนะครับ

อายะ น้ำหมูลิ้นจี่ของคุณออกมาข้างหน้าด้วยครับ

ดูด้วยสายตา มันมีความมันวาว ขนาดก็เท่ากัน
อืม
ถ้าพูดถึงรสเปรี้ยวหวานแล้วก็ รสชาติของมันน่ะ

ไม่มีแรงดึงดูดให้คุณทานคำต่อๆไป
ถ้าน้ำซอสมันเคลือบไว้ทั้งลูก ทั้งเนื้อและมันข้างใน
ถึงจะชนะคนอื่นได้ รวมถึงจางเลี่ยงด้วย

อืมขอบคุณค่ะ
ต่อไปขอเชิญหยางกงหรู
หมูลิ้นจี่ของฉัน แม้จะไม่ค่อยกลมเหมือนของสองคนนั่น
แต่น้ำซอสของฉันเยอะกว่าของพวกเขาค่ะ
หั่นคล้ายๆกับหั่นปลาหมึกไม่มีผิดเลย

รสชาติเปรี้ยวหวานมันยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
ความหวานค่อนข้างชัดเจน ส่วนความเปรี้ยวนั้นไม่ค่อยจะปรากฏออกมาให้รู้รส
อืม เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ

แม้ฉันจะคิดว่าหน้าตามันไม่ค่อยสวยงาม
แต่พอทานเข้าไปแล้วมันก็อร่อยอยู่นะ ฉันว่าใช้ได้เลยล่ะ
หยางกงหรูจางเลี่ยงอายะ เชิญมาข้างหน้าครับ
สตาร์เชฟทั้งสามท่านก่อนที่เราจะประกาศผล
ขอเชิญสตาร์เชฟทีมสีแดงทั้งสามท่านมาที่นี่ก่อน
สินไปชิงหวังหลินเย่อีเชียน

ชาอร่อยไหมไม่อยากกลับมาหรอ
พวกคุณสามคน คนที่สามารถเข้ารอบห้าคนก็คือ
ดีด้วยนะเข้ารอบห้าคนแล้ว
เอาละ วันนี้ระหว่างพวกคุณสองคน
ฉันไม่ได้มั่นใจเต็มร้อยค่ะ แต่ฉันคิดว่า ห้าสิบห้าสิบ แล้วกัน
ฉันไม่ชนะแน่นอนค่ะ วันนี้ฉันอาจจะต้องกลับบ้าน
สตาร์เชฟที่ต้องกลับไปเธอก็คือ

คุณต้องบอกลาครัวสตาร์เชฟที่บ้าน ดินไปแล้วนะครับ อ๋อ
ต้องบอกลา เพื่อนๆที่เหลือทั้งห้าคนด้วยนะ เสียใจด้วยนะครับ อือฮึ
ขอบคุณที่มาเยือนรายการ Star Chef
ใจฉันรู้สึกผิดหวังมากค่ะ อยากเข้ารอบห้าคน
เรียนทำอาหารหลาย ๆ อย่าง และแข่งรอบต่อไปกับเพื่อน ๆ ทุกคนอีก
ค่ะ
หยางกงหรูหน่อยสิ สู้สู้สู้ บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายขอบคุณทุกคนค่ะ ขอให้โชคดี